ส่วนที่ญี่ปุ่นครับเราส่งกำลังใจไปเชียร์นักเตะไทยที่ไปค้าแข้งที่นั่นสามคนนะครับ
ชนะทิพย์ธีรสินแล้วก็ธีรทรธีรสินกับธีรทรนะครับ
ลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องกับต้นสังกัดนะครับโดยธีรสินเนี่ยทำประตูได้
ที่ธีรทรนั้นจ่ายแอสซิสให้กับเพื่อนครับ ธีรศิลป์แดงดาครับ

และมุ้ยนะครับพยายามจะวิ่งหาช่องเพื่อ

โดยมีโอกาสยิงด้วยซ้ายนะครับ

ธีรสินก็ไปเน้นนะครับแล้วก็
มีจังหวะที่ทำประตูให้กับทีมได้

ในนัดพิเศษที่ชนะเมืองทองยูเต็ด หนึ่งศูนย์

ยิงต้นสังกัดเก่านั่นเองที่ปล่อยให้ยืมตัวมา

จากนั้นซานเฟชเช่ยิงอีกสี่ลูกนะครับ

เกมแรกพบกับคอนซาเดซัปโปโร

วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้ครับ

ซิตได้เช่นกันในการลงอุ่นเครื่องแบบปิด

ที่อิบูกิโนโมริเทรนนิ่งกราว

มงเข้าไปโดยวิสโซโกเบ
จะเปิดฤดูกาลเจลีกด้วยการไปเยือนซากันโทสุในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะครับจากที่คุยกันไว้ถ้าใครจำได้อุ้มบอกนะครับว่ามีคำถามจากสื่อถามว่าใครจะเป็นคนยิง
ประตูแรกในเจลีกได้อู้บอกว่าก็คิดว่าตัวเองน่าจะมีโอกาสนะครับในการยิงประตูแรกได้แต่ว่าการประเดิม
ในช่วงปรีซีซั่น ธีรศิลป์ทำประตูไปแล้วนะครับเดี๋ยวต้องดูครับแข่งขันจะเป็นทางการของเจลีกใครจะเบิกสกอร์แรกบนลีกสูงสุด